กลับมาในช่วงนี้มาเอาใจคอเพลงกันหน่อยนะคะ
มาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดนะคะ
แนวเพลงที่แอบรักแอบเหงา
กับเพลงที่มีชื่อว่าดึกแล้วจะเพราะขนาดไหน

อยากขอ ฝากดวงดาวทำให้ใจ เธอรู้
ว่ามีใครเฝ้าดูได้แต่คอย ได้ไหมว่าหน่อยช่วยฉันที ช่วยบอกเธอ อืมเป็นยังไง
บ้างคะคุณผู้ชม ถึงว่านอนไม่หลับน่ารักเบอร์นี้นี่เองใครจะหลับลง ว้าก็แซวน้อง เดินสายมาโชว์ความน่ารักสดใสพร้อมกับเสียงเพลงเพราะๆกันถึงสตูดิโอ
ไทยรัฐทีวีเลยนะคะสำหรับลูกแก้วศรีการมีมี่อนัญญาและลิตา

โดยทั้งสามนักร้องเผยว่างานเพลงนี้

บทเพลงเก่าในฉบับใหม่

ซึ่งอยากให้คอเพลงได้ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ
ทั้งสี่เพลงนะคะที่ประเทศญี่ปุ่น
แต่ละเพลงเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน

เป็นเหมือนการแสดงมุมมองความรัก
จะเป็นเพลงช้าฟังแบบสบาย

ก็จะมีความกดดันว่าจะทำออกมาได้ดีไหม
แต่สุดท้ายคือพี่เขาก็อยากให้เราเนี่ย
ส่วนใครที่ยังอยากดูผลงานเก่าๆของพวกเรานะคะ
ทำไมน่ารักจังอะ อ้าวไหนซ้อมกันไว้อะว่า
ดึกแล้วเราทำไม่น่ารักเหมือนน้องเขาเนาะ
เอาให้วัยเขาน่ารักดีสดใส

ช่วยอะไรไม่ได้สักอย่าง